ต่ออีกหนึ่งคดีใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ
คดีฆ่าหันศพแอ๋มสาวคาราโอเกะ
หรือบางคนเรียกว่าคดีเปรี้ยวนั่นเอง
ในส่วนของคดีกระบวนการยุติธรรมก็ดำเนินต่อไปค่ะ
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นแล้วก็งอกออกมานั่นก็คือ
แชทหลุดภาพหลุด
หลายคนคนในออนไลน์เขาก็ตั้งคำถามว่า

ที่มันออกมาระหว่างที่สารพิจารณาคดีเนี่ย
เป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่
ล่าสุดสารจังหวัดขอนแก่นได้เรียกเบนส์ค่ะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่โพสต์ภาพ
ไต่สวนฉุกเฉินแล้วด้วยเนี่ยนะคะ
นายธนัญชัยวงซ้ายทนายความของนางสาว

ผู้ต้องหาที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการให้ประกันตัว
หลังที่ถูกแจ้งข้อหาคือรับของโจร
ในคดีฆ่าหันศพแอ๋มหรือว่านางสาววริสากลิ่นจุ้ย
เรื่องนี้ทนายความของแอ๋มบอกว่า
สารจังหวัดขอนแก่นได้นัดไต่สวนนางสาวเบนส์
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคือไต่สวนฉุกเฉิน

ที่ทั้งสามคนก็คือเปรี้ยวเอิญแล้วก็เบ้นเนี่ย
ถ่ายภาพแล้วก็มีแชทหลุดกับคนนอกแบบนี้
ระหว่างที่สารกำลังพิจารณาคดีในห้องพิจารณาคดี
ซึ่งสังคมออนไลน์เขาก็ตั้งคำถามว่า
ลักษณะแบบนี้มันใช่หรือไม่มันเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่า
ผู้ต้องหาเนี่ยฮะชุดผู้ต้องหาเลยนะในภาพ

ทนายความยอมรับว่าก็ต้องบอกตรงแล้วค่ะ
บอกว่ารู้สึกหนักใจที่ลูกความนำโทรศัพท์เข้าไปในห้องพิจารณาคดี
แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ร่วมกับผู้ต้องหาคือเปรี้ยวแล้วก็เอิญ
ทั้งที่ว่าก่อนหน้าที่จะเดินทางเข้าไปในห้องพิจารณาคดี

บอกว่าไม่สามารถที่จะนำโทรศัพท์เข้าไปได้
หรือถ้าเกิดว่านำเข้าไปก็ต้องปิดเครื่อง

และที่สำคัญศาลก็ได้มีการติดระเบียบบังคับเอาไว้อย่างชัดเจนแล้ว
ซึ่งการไต่สวนครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีฆ่าหันศพแอ๋ม
ที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาคดี
แล้วก็อาจจะมีผลต่อการพิจารณาถอนการประกันตัว

เขียนให้ชัดเจนเลยนะเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนี่นะ ส่วนกรณีที่มีข้อความสนทนาผ่านทาง เฟซบุ๊ก
ระหว่างเปรี้ยวกับเพื่อนสนิท
ออกมาเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยนะคะ
กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง

ที่เห็นแชทของคุณหลุดออกมาแบบนี้
ก็ดันเอามาโพสต์แบบนี้นะก็เห็นนะฮะ